ไปดูเรื่องราวของวัดกับชาวบ้านกันหน่อยนะฮะ
พอมีเรื่องราวส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของไม่เรื่องของศรีกา

ล่าสุดเป็นเรื่องของเงินชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่เจ้าอาวาส
วัดศรีมหาโพนะครับหลังที่เบิกจ่ายเงินไม่โปร่งใสกว่าสองล้านบาทนะครับ
อยู่ที่นครปฐมเนี่ยก็เป็นบรรยากาศการชุมนุมของชาวบ้านกว่าสองร้อยคนนะรวมตัวกันที่วัดศรีมหาโพธิ์นะครับ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะเมื่อวานนะโอ้บรรยากาศก็เครียดแหละชาวบ้านก็โกรธแหละนะฮะ
โดยนายนิยมลบแย้มเป็นวัยวัชกรบอกว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเขากับชาวบ้านเนี่ยทราบว่า
พระมหาวัยยากรรัตนปุตโตอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสได้เบิกเงินของวัดออกไปหลายครั้ง
ครั้งละหลายแสนรวมเป็นเงินสองล้านแปดแสนบาท ซึ่งเจ้าอาวาสก็จะมักจะอ้างว่าก็นำเงินไปใช้จ่ายภายในวัดไปจ่ายนั่นจ่ายนี่แต่ว่า
พอขอดูหลักฐานกลับไม่มีหลักฐานมาให้ดู แล้วเมื่อสอบถามไปหลายครั้งว่าท่านท่านเบิกเงินไปทำอะไรสองล้านกว่าบาทเนี่ย
เจ้าอาวาสก็บ่ายเบียงแถมยังพูดว่าถ้าอยากรู้ก็ไปยื่นเรื่องเองสิ
เพื่อส่งไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นสำนักงานจังหวัดก่อนที่นครปฐม
จึงจะชี้แจงให้ทราบซึ่งก็โอ้โหสร้างความไม่พอใจกับชาวบ้านสิคือถามท่านไม่บอก
รวมตัวกันต้องการจะขับไล่เจ้าอาวาสวัดนะครับ
ต่อมาเจ้าอาวาสยอมออกไปพบกับนายบุญเชิดกิติธารางกูล
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม

แต่ไม่ยอมคุยกับชาวบ้านเลย
ไม่ยอมชี้แจงใดกับชาวบ้านก่อนจะเดินกลับเข้ากุฏิไป
พอใจทำไมไม่ยอมมาชี้แจงกับชาวบ้านแบบนี้นะครับ
จากนั้นนายบุญเชิดก็ยืนยันกับกลุ่มชาวบ้านบอกว่า
แล้วจะรายงานไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตามขั้นตอน
พร้อมรับปากว่าจะดำเนินการอย่างรวดเร็ว
และเป็นธรรมชาวบ้านก็เลยยอมแยกย้ายกลับไป
นะฮะเรื่องของวัดเนี่ยคือมีคนทำบุญเยอะ
มีคนถวายเงินเยอะเงินในวัดเป็นล้านล้านบาท
การเอาเงินออกไปก็ต้องแจ้งให้ชาวบ้านทราบ

แต่ก็คือจริงแล้วพระกับเงินจริงก็ไม่ควรจะอยู่ใกล้กันมากเท่าไห
ถึงได้มีคณะกรรมการมีกลุ่มคนที่เป็นอีกกลุ่มคนหนึ่ง
ในการบริหารจัดการเรื่องเงินนะคะ